ดูพลังศรัทธานะคะของพุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคสร้างยอดน้ำค้างทองคำอันใหม่ค่ะ
โดยใช้ทองคำ สิบเก้า กิโลกรัมประดับเพชรนะคะ
เพื่อประดิษฐานบนยอดองค์พระธาตุพนม
นับเป็นการปฏิสังขรณ์ครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี
บรรยากาศภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนมเมื่อวานนี้
เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและลาว
ที่พากันเข้าร่วมพิธีบวงสวงพุทธาพิเศษสมโพธิ
ยกยอดน้ำค้างทองคำอันใหม่ประดิษฐานบนยอดพระธาตุพนม
ซึ่งมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธี
โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสร้างยอดน้ำค้างทองคำอันใหม่
ประกอบด้วยกระดิ่งทองคำสามสิบสองใบและดอกบัว ดอกบัวทองคำพร้อมตกแต่งด้วยเพชร
รวมใช้ทองคำ สิบเก้า กิโลกรัมเพื่อเป็นพุทธบูชา
สำหรับการปฏิปฏิสังขรณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี
นับตั้งแต่พระธาตุพนมองค์เดิมได้พังทลายลงทั้งองค์เมื่อปี สองพัน
และรัฐบาลในสมัยนั้นซึ่งมีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ก่อสร้างใหม่ด้วยพลังแห่งศรัทธาของชาวพุทธทั่วประเทศ

โดยภายในองค์พระธาตุพนมได้บรรจุพระอุรังคธาตุ
หรือพระธาตุส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี
การบูรณะครั้งนี้ถือเป็นอานิสงส์ครั้งใหญ่
และเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดนครพนมและผู้ที่เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมากค่ะ